ที่ชนบุรีครับมีเหตุการณ์หนุ่มวัยรุ่น
วัยสิบหกปีนะก็ไปตีหัวเพื่อนบ้านจนเขาบาดเจ็บ
คนที่บาดเจ็บบอกว่าเขาหาว่าผมเนี่ยเอาขวดไปไล่ปลาใส่สุนัขของเขา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ
ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งในซอยโรงงานตุ๊กตาหมู่ห้าตะมนต์เสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ผู้ที่บาดเจ็บคนนี้ชื่อว่านายพานุมาตรสงนาวาอายุสามสิบเจ็ดปี
ศีรษะแตกแล้วเลือดนี่แบบ ไหลลงมาเปื้อนตัวไปหมด
ก็เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลนะครับพบว่าศีรษะเนี่ย
ถูกตีด้วยของแข็งเป็นรอยยาวหนึ่งแผลนะฮะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยนะครับ
คนก่อเหตุนายพานุมาตรบอกว่าเป็นวัยรุ่นชายอายุสิบหกปีนะฮะ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุแม่ของหนุ่มคนนี้พาลูกชายพร้อมกับ
อาวุธที่ใช้คือไม้หน้าสามไปมอบตัวกับตำรวจสพเสม็ด
นะฮะแต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้เจ้าทุกข์
เขายังไม่ได้แจ้งความค่ะก็เลยยังไม่ได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีอะไร
เอาเป็นว่าให้แม่เนี่ยพาลูกกลับบ้านไปก่อนอืมนี่
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปคุยเรื่องนี้กับคนเจ็บ
ก็คือนายพานุมาตร ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
ยังพักรักษาตัวอยู่ นายพานุมาตรบอกว่าเขามาเช่าห้องพัก
อยู่ใกล้กับบ้านของคนก่อเหตุได้ประมาณสามเดือนแล้ว
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองกำลังจะกลับเข้าห้องพักหลังจากทำงานเสร็จก็เดินมานะ
เพื่อจะกลับห้องพัก อยู่อยู่ หมาของเด็กวัยสิบหกปีคนนี้
ก็วิ่งเข้ามาจะมากัดเขา แล้วก็แบบเห่าส่งเสียงดังด้วย ค่ะ
นี่ฮะก็เลยคว้าขวดน้ำเครื่องใส่ไป เจ้าของสุนัขเขาก็ไม่พอใจ
ก็มาต่อว่า ก็เลยมีปากเสียงกัน นะจากนั้น นายพนุมาตรบอกว่า
ก็เลยวิ่งเข้าไปหยิบมีดในบ้านเพื่อเอามาไว้ป้องกันตัว
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเคลียร์กันได้คุยกันได้ก็จบไป
ตัวเองก็เลยเอามีดไปเก็บแล้วตอนนั้นกำลังจะเดินออกไปทำธุระนอกบ้าน
ระหว่างเดินเดินอยู่ถูกวัยรุ่นชายวัยสิบหกปีคนนี้
ที่เพิ่งเถียงกันเมื่อสักครู่เนี้ยเอาไม้มาตีหัวฮะอืม
จากทางด้านหลังไม่ทันระวังตัวเลย อ่าแล้วตัวเองก็ล้มลงนะฮะ
ยังถูกต่อยอีกนะครับจนได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่ามีคนมาเห็นก็เลยมาช่วยกันห้ามไว้ซึ่งนายพนุมาตรบอกว่า
ถ้าไม่มีคนห้ามก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะเจ็บขนาดไหน
อาจจะเจ็บมากกว่านี้ก็ได้นี่ฮะซึ่งนายพานุมาตรบอกว่า
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผู้ก่อเหตุถึงต้องมาทำร้ายตน
คือตนเนี่ยเครื่องขวดน้ำใส่หมาของเขาจริงเพราะหมามันจะวิ่งเข้ามากัด
หากผู้ก่อเหตุไม่อยากให้หมาถูกทำร้ายแบบถูกเครื่องขวดใส่เนี่ย
ก็ต้องดูแลหมาให้ดี ไม่ให้ออกมาเห่ามากัดคนอื่น ค่ะ
แล้วถ้าเกิดตนไม่ป้องกันตัวเองแล้วถูกหมากัดขึ้นมา
แล้วใครจะรับผิดชอบอืมนี่ฮะ
เอาขวดน้ำได้ไปเขวี้ยงหมาจริงไหมฮะ ครับมันน้ำเหลือหน่อยนึง
ขวดน้ำห้าบาทนะครับ เที่ยงแป๊บหนึ่งหน่อยเดียว
หมามันถ้ามันมันแบบนั้นมันไม่กัดหรอกแต่มันมันก็แบบ

อันนี้ฝั่งของคนเจ็บนะฮะเขายังอยู่โรงพยาบาล
ยังไม่ได้ไปแจ้งความนะครับอ้าวฟังความอีกฝ่ายหนึ่งบ้าง
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยกับคนก่อเหตุนะครับก็คือหนุ่มวัยรุ่น
วัยรุ่นชายอายุสิบหกปีคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เขาบอกว่าตัวนายพานุมาตรคนเจ็บเนี่ย
ย้ายมาอยู่ห้องเช่าใกล้กับบ้านของเขา
ตอนแรกที่มาอยู่ก็ดูดีก็ยังดีอยู่นะ
เวลาผ่านไป เหมือนกับว่านายพนุมาตรเขาจะแบบเป็นคนที่แบบไม่ชอบสุนัข
ไม่ค่อยถูกกับสุนัข ชอบเอาขวดน้ำเอาก้อนหินเครื่องใส่สุนัขอยู่ตลอด
ตัวนี้ฮะนี่แหละไอ้ตัวนี้นะของหนุ่มวัยสิบหกปีเขาเขาเป็นเจ้าของนะ
ซึ่งหนุ่มวัยสิบหกปีคนนี้บอกว่านายพานุมาตรเนี่ยเคยหนักสุดถึงขั้น
ขู่ว่าจะวางยาเบื่อหมาของเขาด้วย
วันเกิดเหตุก็คือค่ำเมื่อวานนี้นายพานุมาตรเดินผ่านหน้าบ้านเขา
แล้วมาแบบเหมือนเมามาแล้ว พอมาถึง หมาของเขาก็เห่าแต่ไม่ได้กัด
หมามันเห่าแต่มันไม่ได้กัด แต่ว่านายพานุมาตรเอาขวดน้ำปลาใส่หมาเขา
ขวดน้ำเนี่ยมันไม่โดนหมาแต่มันกระเด็นมาโดนเขา
แต่นายพานุมาตรเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้โดนใครใช่ไหมแต่ว่านุ่มคนนี้เขาบอกว่า
ขวดน้ำมันกระเด็นมาโดนเขาเขาก็ไม่พอใจก็เลยไปคุยกันแล้วก็มีปากเสียงกัน
หลังจากนั้นนายพานุมาตรเดินกลับเข้าไปในบ้านแล้วหยิบมีดสปาต้ามาด้วย
เขาก็เลยไปหยิบไม้หน้าสามมานะแล้วก็มีคนมาห้ามนะครับ
ก็แยกย้ายกันนายพานุมาตรก็เดินเอามีดไปเก็บ
แต่พอนายพนุมาตรกำลังจะเดินออกจากบ้านเนี่ย ที่บอกว่าจะออกไปซื้ออะไรของ
จะออกไปอีกรอบหนึ่งอะที่คนเจ็บเขาบอกอะหนุ่มคนนี้เขาอ้างว่า
ไอ้ตอนที่เอามีดไปเก็บแล้วเดินออกมาจากบ้านอีกรอบนึงเนี่ย
มาด่าเขาอีกรอบนึง รอบนี้เขาก็โมโหเขาก็ทนไม่ไหวทีนี้
ก็เอาไม้หน้าสามอันเมื่อกี้นี่แหละไปตีหัวนายพนุมาตรจนเขาบาดเจ็บ
ก็ยอมรับว่าตัวเองทำเกินกว่าเหตุจริงแต่ที่ทำไปเพราะว่าคนเจ็บ
มาทำร้ายสุนัขของเขาก่อน แล้วก็มาทำร้ายแบบบ่อยด้วย
ตัวเองเนี่ยเลี้ยงหมาตัวนี้ตั้งแต่เล็กรักมันมาก เห็นใครมาทำร้ายก็ไม่พอใจ
แต่หมายายเขาก็ตายไปตัวนึงละผมก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอะใครก็รัก พอมาเจอวันนี้เราก็ไม่พอใจเนอะ ใช่พี่ อ่า
เรื่องราวก็คล้ายคล้ายกันแตกต่างกันบ้างในรายละเอียดค่ะก็ต้องไปว่ากันว่า
ตำรวจเขาจะว่ายังไงนะครับแต่ว่าตำรวจสพสเม็ดที่ชนบุรีบอกว่า
ยังไม่ได้เรียกใครมาสอบสวนสอบปากคำแจ้งข้อหาอะไรกับใคร
เพราะว่าคนเจ็บยังอยู่ที่โรงพยาบาลยังไม่ได้มาแจ้งความ
เพราะฉะนั้นถ้านายพนุมาตรเขาออกจากโรงพยาบาล
เดี๋ยวตำรวจจะเรียกคู่กรณีทั้งคู่มาพูดคุยเจรจากลายเกลี่ยกัน
ว่าตกลงจะเอายังไงเรื่องนี้ นะฮะ อืมค่ะ